ร้านเส้นระดับตำนานร้านที่สามในเมืองน่านกันต่อ

เลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานร้านนี้จะเป็นยังไงตามคุณน็อตไปเลยดีกว่าจ้า สวัสดีครับพี่โอครับพี่โอ ก๋วยเตี๋ยวไร้เทียม ทาน โอ้ ครับน็อต สวัสดีครับผ
สวัสดีครับผมโอ้โหนี่อะไรครับเนี่ย กระดูกครับผมกระดูก
กระดูกหมูเอามาทำอะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นคือเอามาเป็นเมนูในก๋วยเตี๋ยวครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวกระดูกต้มยำที่นี่ครับ ใช้เยอะขนาดนี้ในวันวันหนึ่ง
หม้อหนึ่งนี่สักกี่กิโลครับ อันนี้เราเอามาต้มน้ำซุปด้วยใช่ไหม ทำน้ำซุปสำหรับก๋วยเตี๋ยวด้วย สี่ สิบกิโลวันหนึ่งหม้อหนึ่งวันหนึ่งใช้กี่หม้อหม้อหนึ่งนี่ประมาณสักสี่สิบโลฮะ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ผมได้ประมาณวันละร้อยกิโลครับ ครับผมนี่คือช่วง ช่วงธรรมดานะครับ วันละร้อยกิโล ร้อยกิโล
ถ้าร้อยกิโลเดือนหนึ่งมีสามสิบวัน เดี๋ยวนะเดือนหนึ่งใช้ สามตันเหรอประมาณนั้นครับ
ซึ่งเป็นกระดูกส่วนหลังที่มีเนื้อติดเยอะมากที่สุด
โดยในแต่ละวันนะคะพี่โอจะลงมือต้มกระดูกด้วยตัวเอง
เริ่มจากการใส่น้ำลงในหม้อใส่กระดูกและเกลือเพื่อช่วยดับคาวของหมู
ก่อนจะนำไปตั้งไฟอ่อนต้มทิ้งไว้นานหนึ่งชั่วโมงก็จะได้กระดูกที่สุกไปประมาณ สี่สิบเปอร์
พี่โอก็จะค่อยตักฟองที่ลอยขึ้นมาออกให้หมด
แล้วจึงเติมพริกไทยลงไปเพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติเผ็ดร้อน
ก่อนจะต้มด้วยไฟอ่อนไปอีกสามชั่วโมง
และเมื่อครบเวลาที่กำหนดแล้วก็จะได้กระดูกหมูเปื่อยนุ่มอร่อยไร้เทียมทานนั่นเองจ้ะ
เริ่มต้นที่มาที่ไปของการเอากระดูกหมูมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมาได้ไง
กระดูกแบบนี้ผมอยากจะทำมาตั้งแต่สมัยเรียน คือมันฝังใจมาตั้งแต่สมัยเรียนอืม
กระดูกได้น้ำซุปแล้วเป็นไงต่อครับ

แล้วส่วนผสมอื่นมีอะไรบ้างในนี้ เราใส่เกลือนะฮะแล้วผงปรุงรสของทางร้านนั่นเอง
หลักๆคือมันมาจากน้ำซุปจากกระดูกทั้งนั้นเลยครับ
เราไปดูเครื่องอย่างอื่นบ้างดีกว่ามีเครื่องอะไรบ้างนะครับ
คือง่ายๆเลยครับเราจะมีพริกพริกขั่วนะครับ

พริกที่เราคั่วเองเป็นพริกกะเหลี่ยงที่มาจากชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
โอ้โหมาไกลมาไกล มันจะมีคือ
มันจะเผ็ดมากกว่าพริกในบ้านเราทั่วไป

เป็นน้ำต้มยำสูตรของทางร้านครับ

แล้วก็ใส่ น้ำตาลปิ๊บ

คล้ายๆเส้นข้าวซอยนี่แหละครับ คล้ายๆข้าวซอยเลยเออมันแตกต่างจากเส้นข้าวซอยไหมอันนี้ ไม่ไม่แตกต่างกัน
มากครับ ครับผม คือใช้เส้นข้าวซอยเถอะว่างั้น พี่โอบอกกับเราว่าเมื่อก่อนนี้นะคะจะเลือกใช้เส้น

เห็นกันได้ทั่วไป แต่เมื่อลองเอา
หมี่แบนมาลองทานคู่กับสูตรของทางร้านแล้ว
บอกเลยค่ะว่าเข้ากันได้เป็นอย่างดี

จะมีความเหนียวนุ่มชุ่มไปด้วยน้ำยำ
ทำให้ได้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่อร่อย
กลมกล่อมมากกว่าเส้นบะหมี่ทั่วไป

ทำข้าวซอยนะครับผมชิมดีกว่า
เส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะ นี่เราลวกนานไหมเนี่ย ครับใช่ประมาณห้าวิครับ ใช้ไฟแรงๆลวกประมาณ ห้าวิครับ ห้าวิ อืม ตัว น้ำซอสต้มยำนี้มันหอม พริกเผามากเลย แล้วรสชาติมันก็กลมกล่อมเลย พริกเผามันจะมีความหวานนิดนึงนะ พอเราบีบมะนาวไปปุ๊บเนี่ยมันก็หวานตัดเปรี้ยวตัดหวานพอดีเลย ใช่ครับ ครับ ครับใช่
กำลังดีเลยนะครับผมมาดูในส่วนของตัวกระดูกบ้างนะฮะ
โอ้โหนี่เรียกได้ว่าร่อนง่ายมากติดติดตะเกียบมาเลยทีเดียว
ต้มด้วยไฟอ่อนประมาณสี่ชั่วโมง อืม
ก็เลยค่อนข้างจะร่อนออกมาได้เลย ค่อยนวดเข้าไปเรื่อยนะ
มันร่วนแบบนี้ เวลาลูกค้าทานก็จะฟินกับการแทะกระดูกไปด้วย นะ
ซดน้ำต้มยำไปด้วย ครับครับ เออแฮะกระดูกไปด้วย ซดน้ำต้มยำไปด้วย

เดี๋ยวต้องถามถึงที่มาความเป็นไปมาก่อนตอนนี้ร้านเปิดมากี่ปีแล้ว
ประมาณเจ็ดปีแล้วครับคุณน็อต จุดเริ่มต้นของพี่เป็นคนที่นี่ป่ะคนน่านหรือว่า
ไม่ผมคนเชียงรายครับ แล้วทำไมถึงมาทำธุรกิจที่น่านล่ะ
ต้องย้อนนิดนึงเนาะ ครับผม ตอนนั้นผมอยู่ที่อเมริกาไปเป็นโรบินฮูดอยู่
จบเก้าปี เบื่องานประจำมากก็เลยว่าอยากกลับบ้าน ครับ
อยากมีกิจการเล็กของตัวเองเป็นนายตัวเองอะไรอย่างนี้
ก็เลยชวนแฟนขายก๋วยเตี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยว ก็เลยขายก๋วยเตี๋ยว
ทำไมขายก๋วยเตี๋ยวอะเป็นอาหารง่ายง่ายครับที่ใครใครก็ทานได้ครับ
แต่ขอโทษนะทำติดขึ้นมาเนี่ยกินยาว นั่นน่ะสิใช่ใช่
แล้วเราไปเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากไหนครับ ก็ส่วนใหญ่จากแฟนหมดเลยครับผม
เริ่มต้นมาเนี่ยผมทำอะไรไม่เป็นเลยนะ เราขายเริ่มต้นก็คือจากรถเข็นธรรมดาข้างทาง เออ
ผมไม่ทราบว่ากระดูกส่วนนี้มันเรียกว่าอะไรตอนนั้นนะ
คือลวกเส้นก็ยังไม่เป็นเลยไม่เป็นสักอย่าง ไม่มีความรู้อะไรเลยเหอะว่างั้นเถอะ
ทำไงอะวันแรกขายขายได้บ้างไหม โอ้หกชาม โอ้โหขายได้เยอะมากหกชาม
ครับเพื่อนฟาดไปละสี่ อีกสองกินเองกับแฟน
แต่ใจก็ยังแบบคิดถึงกระดูกนี้อยู่ตลอด เพราะตั้งแต่เรียน ใช่ ถูกต้อง
สุดท้ายเราไปได้มาจากไหนล่ะ ครับ ครับ จนวันหนึ่งมีบริษัท ใหญ่มาเปิดสาขาที่นี่
ครับเขาลองเสนอกระดูกตัวนี้ดู ผมก็ลองมาสับๆดูเออปรากฏว่าใช่ที่เราต้องการ
ครับผมก็เลยลองเอามาเป็นเมนูในร้านปรากฏว่าได้รับความนิยม ใช้เวลานาน
กว่าจะโด่งดังเป็นร้านที่ดังตอนนี้ ประมาณสามปีก็เริ่มติดแล้วนะครับ
ปีก็เริ่มติดแล้วคำว่าเตี๋ยวไร้เทียมทานใครเป็นคนคิด ผมครับ
คืออย่างนี้ผมมีความตั้งใจว่าอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวข้างทางเนี่ย ครับ
ให้มันดีๆไปเลย แค่นี้ครับ เออ วันนี้สมความตั้งใจหรือยัง
ก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยครับ ยังพัฒนายังไม่หยุดนะ
ผมมองอย่างนี้ครับว่า ถ้าเราเอาคุณภาพนำ อืม
เดี๋ยวเงินทองก็ดูแลตัวเอง นอกจากวัตถุดิบที่เลือกนำมาใช้ต้องคุณภาพดีที่สุดแล้วนะคะ
พี่โอยังมีคติประจำใจในการทำก๋วยเตี๋ยวและสอนลูกน้องคนอื่นอีกด้วยว่าการทำก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนการทำให้ตัวเองกิน
เพราะถ้าเราตั้งใจทำออกมาให้ดูน่ารับประทานเพราะด้วยเราอยากทานนั่นหมายถึงว่าลูกค้าก็อยากจะทานเช่นเดียวกันค่ะ
เสมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่ต้องสร้างสรรค์ออกมาให้สวยดูดี และที่สำคัญต้องอร่อยด้วยนะจ๊ะ จะบอกให้
ชักชวนคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะเนี่ยเขามาเที่ยวกันแล้วเนี่ยปีใหม่เนี่ยชวนเขามาทานเร็วก๋วยเตี๋ยวไร้เทียมทานของเราครับผม
หากคุณผู้ชมสนใจที่อยากจะมาลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวไร้เทียมทานนะครับก๋วยเตี๋ยวซุปกระดูกต้มยำที่ใช้กระดูกมากกว่า สามพัน กิโลต่อเดือนเนี่ย
ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเชิญมาที่ร้านได้เลย หาง่ายมากครับ ขับรถเข้ามาในเมืองครับผม
ตรงมาที่โรงเรียนศรีเสริมกสิกร ร้านเราอยู่ตรงข้ามโรงเรียนพอดีเลย ครับผม ตรงข้ามโรงเรียนศรีเสริมกสิกร
อยู่ปากซอยถนนอนันตะวรฤทธเดชนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากมากนะ
ครับ แต่ว่า ก่อนจากกันวันนี้นะครับ นี่เลย ผมมี gift set รวมผลิตภัณฑ์ตรากิเลนคู่มามอบให้ครับผมยินดีครับพี่ ท็อปครับ ครับขอบคุณ

ติดใจรสชาติกระดูกหมูจนไม่ยอมลุกไปไหนเลยนะคะคุณน็อตอะปล่อยให้ทานให้หนำใจเพราะช่วงหน้าจะพาไปทานขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรพื้นเมืองจังหวัดน่านจะลำหรือจะบ่ลำติดตามขอช่วงหน้านะเจ้า